มาดูเรื่องราวชีวิตครอบครัวของคุณหนุ่มสอนรามนะฮะกับคุณติ๊กเรารู้จักในนามของคุณติ๊ก
Big Brother เพราะว่าเคยไปออกรายการเรียลิตี้ก็เลยเป็นชื่อนี้มาแต่ว่าเขาชื่อจริงคือคุณติ๊กกนิษฐ์รินนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้ไปออกรายการรายการหนึ่งไปเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร
สุดท้ายก็ยอมรับว่าตัวเธอเองที่ผิดเป็นหนี้เป็นสินติดการพนันออนไลน์ เอาทองไปขายแอบกดเงินคุณสอนรามไปใช้หนี้ต่างๆนานา ค่ะ
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสจากคู่นี้ว่าสรุปเลิกหรือไม่เลิก หย่าหรือไม่หย่าและมีการเอ๊ะบอกว่าหย่าเซ็นใบหย่าเพราะเป็นเลิกส่วน ตัวแก้เคล็ด สรุปแล้ว มันเป็นยังไง เนี่ย ล่าสุด เออ แก้เคล็ดอะไรต่าง ๆ เออ
คุณติ๊กก็เลยต้องไปออกรายการคือก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนคุณติ๊กเองก็บอกว่าติ๊กบอกความจริงเถอะก่อนเรื่องราวมันจะบานปลายมากกว่านี้นะฮะอยากจะให้พูดความจริงทั้งหมด
เมื่อวานคุณติ๊กก็เลยไปออกรายการรายการหนึ่งที่คุณหนุ่มกัญชัยเป็นพิธีกร
ทันทีที่สื่อมวลชนรู้ว่าเธอไปออกรายการนี้ก็ตามไป
ดักรอที่สถานที่ถ่ายทำรายการนะเพื่อรอสัมภาษณ์ต่อหลังจากจบรายการนั้น
ปรากฏว่าคุณติ๊กหลบสื่อไปออกอีกทางหนึ่งก็เลยคลาดกัน
นักข่าวกลุ่มหนึ่งก็พยายามเช็คข่าวกันอยู่
ซึ่งคุณติ๊กเองนะฮะเขาก็ให้สัมภาษณ์ในรายการเอาไว้แล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นหนี้อยู่จริงสองแสนโดนทวงหนี้ตลอด
คมขู่ว่าถ้าไม่ใช้หนี้เดี๋ยวเจ้าหนี้จะไปบอกนักข่าวนะ
ทำยังไงดีล่ะแอบไปกดเงินของคุณหนุ่มสอนรามกว่าสี่แสน
เพราะเขาเคยคุณหนุ่มให้ไปกดเงินแล้วครั้งหนึ่งก็เลยจำรหัสได้
ครั้งนี้ก็เลยไปกดออกมาสี่แสนเอาไปใช้หนี้แล้วยอมรับว่า
พนันออนไลน์นะพยายามจะหาเงินไปใช้หนี้แต่หมุนไม่ทัน
ก็เลยเอาเงินนี้ไปใช้หนี้ก่อนนะแล้วก็ติดพนันมาก
ก็เลยเอาเงินไปใช้หนี้ไม่ทันนะฮะส่วนประเด็นที่สอง
เรื่องทองของลูกเขา ที่คุณหนุ่มเนี่ยไปโพสต์ว่าหมดแล้ว
เหลือเพียงทองของคุณมอสปฏิพาณที่เคยให้เอาไว้
ก็มีคุณพี่ปรีชาที่ดูแลบ้านซื้อคืนกลับมาให้
ซึ่งในรายการคุณติ๊กเองก็ยอมรับว่าเอาทองของลูกไปขายจริง
แต่ติ๊กไม่ได้ขายหมดนะคะนะฮะมีบางส่วนติ๊กแอบเก็บไว้ในกระเป๋าด้วย
พร้อมบอกอีกว่าคุณหนุ่มสอนราม
เขาคิดว่าหมดแล้วแต่ยังไม่หมด
ก็เลยเก็บเอาไว้อยู่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วขณะที่ให้สัมภาษณ์อยู่คุณติ๊กเองก็ร้องไห้นะร้องไห้ออกมาในรายการแหละนะ
เพราะว่าคิดถึงลูกมากออกจากบ้านมาสิบเอ็ดวันแล้วคุณหนุ่มไม่ให้กลับไปเจอหน้าลูกเลย
เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเธอเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นะเธอก็ตั้งคำถามว่า
ตอนนี้คืออยากเจอลูกไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้จะเจอลูกตอนไหนอะไรประมาณนี้
เธอก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบอกว่าถึงแม้อาจจะเป็น
ภรรยาที่ไม่ดีแต่ว่าเธออาจจะเป็นแม่ที่ดีได้นะอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณติ๊กนะซึ่งก็ยอมรับว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นชีวิตพังโดนไล่ออกจากบ้านเพราะว่าเธอติดการพนันเป็นหนี้
เอาทองไปขายเอาเงินคุณหนุ่มไปใช้หนี้ต่างนานานะฮะแต่ว่าล่าสุดนั้นคุณ
หนุ่มเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่คุณติ๊กไปออกรายการด้วยนะครับ